คนที่เขาสมหวังในความรักจับมือกันไปจดทะเบียนสมรสบ้างดีกว่า

คือแต่งชุดธรรมดามันก็จะไม่เป็นที่จดจำ
ต้องมาอย่างนี้แหละฮะ โอ้โหเต็มยดเลยอะ
ชุดไทยกันมาครบเครื่องแบบนี้เลย
โอ้ไม่รู้ชุดอะไรเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือที่ว่าการอำเภอเมืองระยอง
อ่ามระยองเนี่ยเขาเป็นแหล่งของวรรณคดีนะฮะ ค่ะ
ผีเสื้อสมุทรก็มา นะฮะเออบรรยากาศก็สนุกคึกครื้นเหมือนกันพระอภัยมณี
เพราะมีคู่รักมาแปลกคู่นี้แต่งตัวเรียนแบบวรรณคดีไทยควงคู่ไปจดทะเบียนสมรส
ฝ่ายชายก็เอากับเขาด้วยนี่ฝ่ายหญิงก็มีเขียนเป็นอะไร
เที่ยวเป็นนางยักษ์อะไรกันไปนะฮะฝ่ายหญิงคือนางสาวนัทธนิชาถึงวงอายุยี่สิบห้าปีครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ ทำงานอยู่ที่อำเภอเมืองระยองแต่งตัวเป็นนางยักษ์นะฮะ
ฝ่ายชายคือนายมัสซูโมพรันโดลีอายุ ยี่สิบ ปีเป็นลูกครึ่งอิตาลี
ก็ทำงานเป็นอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองก็แต่งเป็นพระอภัยมณี
ฝ่ายหญิงบอกว่าคือชอบชอบมากเลยแล้วก็เป็นปีที่รอคอยมาสองปีเสร็จแล้ว
จังหวะนี้มันเลิกงามยามดีเหลือเกินก็เลยเอาวันนี้ไปจดทะเบียนสมรสกัน
ทั้งคู่ก็บอกว่าสาเหตุที่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าระยองเนี่ย
เป็นจังหวัดแห่งตำนานของสุนทรผู้นะก็จะมีพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรใช่ไหม
หมดค่ะ นะฮะซึ่งพระอภัยมณีก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของท่านด้วยนะครับ
นะของสุนทรภู่นะฮะนายสุพศต่ออาจหารในอำเภอเมืองระยองก็บอกว่าปีนี้เนี่ย
จดทะเบียนสมรสคึกคักกว่าทุกปีเพราะว่ารับจดกันสามแห่ง
คู่อื่นเขาก็แต่งชุดธรรมดาก็มีเป็นชุดไทยก็แล้วแต่ใครจะ ยังไงก็ อันนี้มีของรางวัล
ก็แต่งกันเลยคนไปจดทะเบียนกันประมาณสักสามร้อยคู่ได้
ยินดีกับทุกคู่แล้วกันนะครับขอให้อยู่กันยืดยาวเลยนะครับ
ความธรรมดาไม่หมดแค่นี้ความไม่ธรรมดายังไม่หมดแน่ค่ะ
ไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่าที่นี่เขาก็บอกไม่ธรรมดาเหมือนกัน
สุราธานี เป็นกิจกรรมงานวิวาบนหลังช้างเนี่ยคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ
จัดเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ปางช้างแห่งใหม่ในพื้นที่ตำบล
เสวียดอำเภอท่าฉางก็ถือเลิกวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรัก
เป็นวันวิวา มีนายอำเภอด้วยนะนายอำเภอท่าฉางมาร่วมมอบทะเบียนสมรส
คือมอบกันบนหลังช้างเลยอะค่ะ เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ
นายธรรมรงค์แซ่หว่องชาวสงขลาแล้วก็นางสาวชลิตาชีพเจริญเป็นชาวสุราษฎร์ธานี
เป็นบ่าวสาวที่มาร่วมในพิธีเนี่ยเขาบอกว่าอยู่กับแฟนมาสี่ปีแล้ว
อยู่กันมานานกว่าสี่ปีจนมีลูกแล้วหนึ่งคนวันนี้อยู่ในท้องอีกคนนึง
ก็เลยคิดจะจัดงานแต่งงานตามแบบธรรมดาทั่วไปแต่ก็ยังไม่มีโอกาสสักที
วันนี้โอกาสดีค่ะที่ปางช้างก็จัดกิจกรรม
ก็เลยทำให้มีโอกาสได้แต่งงานแบบยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ร่วมกับช้าง อืม
ที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองด้วย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ใช่ครับ
คือช้างนี่เป็นสัตว์ถึงความเรื่องของอายุยืนนะความมั่นคงความอะไรแบบนี้
ก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่มันดีเป็นมงคลด้วยนะลงไปที่ยาลาอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
ไปที่สะพานยีลาปันอำเภอบรรดังสตาที่ยาลานะฮะ
ก็กลายเป็นวันนี้สะพานนี้กลายเป็นสะพานแห่งความรักไปแล้วนะจาก
งานขึ้นภายใต้ธีมกิจกรรมสะพานรักสะพานเหล็กยีลาปันปันรัก
ควงแขนกันไปจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักวันนี้สวย
นะครับเนี่ยเป็นชุดท้องถิ่นของเขานะ พิธีเริ่มขึ้นก็จะมี
บ่าวสาวเดินตามกันไปเป็นทางบนสะพานครับมีผู้ไปร่วมงานยืนร่วมแสดงความยินดีกันสองข้างทางแบบนี้
นะฮะเพื่อไปรอยังจุดจดทะเบียนสมรสก็มีในอำเภอบรรดังสตานะ
เป็นนายทะเบียนครั้งนี้นะครับ กิจกรรมในครั้งนี้เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์สะพานยีลาปัน
ซึ่งเป็นสะพานข้ามที่มีโครงสร้างเป็นเหล็กกล้าข้ามแม่น้ำปัตตานีอายุถึงเจ็ดสิบแปดปี
ปัจจุบันกลายเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของบรรดังสตา

เขาก็หนุ่มสาวในพื้นที่ก็ไปจดทะเบียนสมรสกัน

เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมชื่อคุณหนุ่ยส่งไลน์มาบอกว่า